เดี๋ยวไปดูอาหารอร่อยกันดีกว่าคุณค่ะ

คุณชนะคุณนิวนาวชอบไหมปิ้งย่าง
ดีนะดีนะมันไม่มันไง ยิ่งแบบปิ้งย่างหมาล่าอะไรแบบ
ยิ่งกว่าหมาล่าอีกเดี๋ยว พาไปดูเมนูปิ้งย่างเก๋ๆเด็ดๆอร่อยๆค่ะ ให้ทายว่าเป็นเมนูอะไรคุณ ว่าแบบหมาล่าชิดซ้าย นี่ เหรอ โอ้ โอ้เห็นแล้ว โอ้
มาเป็นตัว นี่คือเมนูด้วงมะพร้าวปิ้ง หรือด้วงสาคูนั่นเองค่ะแปลกจริงๆนะคุณนะที่
ในภาพเนี่ยหน้าตาอ้วนๆอวบๆแบบนี้ด้วงจริงๆนะคะคุณเป็นเมนูที่ขายอยู่ที่จังหวัดพะเยาคนกลัวหนอนกลัวอะไรเขาก็แบบกลัวแต่ว่ามันทานได้
ริงนะใช่คุณด้วงมะพร้าว
ด้วงสาคูมันจะมันมันมีโปรตีนสูงด้วยนะคะเป็นเมนูของชาวบ้านที่เขากิน
กันทั่วไปแถวนั้นมันไม่ได้แปลกสำหรับเขาสักเท่าไหร่นะคะ

นี่ก็คือพี่โอเล่พี่โอเล่เนี่ยเป็นพ่อค้าขายด้วงมะพร้าวย่าง อันนี้ก่อนย่าง ว้าว ดึกดี

อะไรอย่างนี้เคยเห็นนะคุณหลากหลายเมนูแล้วแต่ความชอบกันไปนะคะ
ถ้าใครอยากลองทานด้วงมะพร้าวอ้วนอวบแบบนี้
ก็ลองไปหาพี่โอเล่เขานะจ๊ะที่จังหวัดพยาวรับรองเลยว่าคุณจะได้อีกหนึ่งมิติ
ในการกินอาหารแบบปิ้งย่างที่ขอบอกเลยว่าอร่อยนัวนะคะ

ใครชอบขาวอวบเนี่ยถูกใจแน่นอน
มันมีโปรตีนสูงนะไอ้เจ้าด้วงมะพร้าว

เพราะว่าเขาเลี้ยงเอง อืม
ปรกโดนคลุกดินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ต่อให้มันสะอาดแค่ไหนเนี่ย
เขาก็ต้องมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ปรุงก่อนอยู่ ปรุงให้สุกก่อน
หลายประเทศเขาก็กินนะถ้าเคยดูอาหารต่างประเทศผมเคยดูอยู่
ของเวียดนามเวียดนามก็ทานเนี่ยไอ้ตัวด้วงเมื่อกี้ที่ด้วงสาคูเนี่ย
เขาจะมีวิธีการทานของเขาบอกว่าใส่เหมือนน้ำจิ้มซุปดำอะไรของเขาสักอย่าง
แล้วมันจะแบบดุย แต่ละที่เขาก็มีวิธีการกินที่แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยตอนนี้เขาสนใจหันมาทานพวกแมลงมากขึ้น
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขามีการทำงานวิจัยขึ้นมาว่า
พวกแมลงต่างเนี่ยมันให้โปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดีในอนาคตด้วย
เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบตอนนี้เขากำลังนิยมทานกันอยู่
แต่มันอาจจะค่อนข้างแปลกสำหรับคนไทยอย่างเราไง

นานมากแต่ว่าปัจจุบันบางคนเขาก็กลัวความเป็นนอนเป็นอะไรแบบนี้
แต่ดิฉันก็เคยกลัวแต่พอชิมแล้วไม่กลัวอีกต่อไป

ทุกวันนี้เห็นรถเข็นแมลงทอดผ่านไม่ได้

อันนั้นคุณเป็นนอนแล้วล่ะครับไปแทะแทนหนอนทำไมปะโถเอ้ย